ตัวเล็กเนี่ยแต่มันอาจจะแอบมาซุก
ซุกใต้เป้ากางเกงคุณก็ได้นะ โอ้อยู่นี่

เจอยังหัวอยู่ไหน

เป้ากางเกงที่ตากเอาไว้ตรงนี้ แล้วคิด

สีสันมันก็ดูครับคล้ายครับคลา

เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้

งูสองตัวอยู่ในเป้าเดียวกันไม่ได้

แต่มันเป็นงูเล็กนะ

งูเล็กงูใหญ่เจอกันมันก็ต้องคุยกันแหละ

ใครคือใครงูเล็ก ใครงูใหญ่เฮ้ยฉันไม่ได้ใหญ่นะแต่ฉันก็เล็กนะ
แล้วยังไงใครจะใหญ่ใครจะเล็ก

ปัญหาโลก แตก มันไม่ จบมันไม่จบ
แต่ว่างานนี้ต้องรีบเคลียร์เลยค่ะ
เพราะว่าพี่แม่บ้านที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้บอกโอ้โหตกอกตกใจอะ
ไอ้งูเนี่ยมันมาซุกอยู่กางเกงได้ยังไง
โชคดีก็คือเป็นกางเกงที่ซักตากไว้

เดชบุญ

ก็เป็นแม่บ้านที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้นะคะคุณป้าบำเพ็ญดีโนนอดนะคะ
บอกว่าหลังจากซักผ้าเสร็จก็ไปตากที่ระเบียงไง
พอแห้งแล้วอากะว่าเดี๋ยวจะเอากางเกงไปเย็บเพราะว่าซิปมันแตก
จังหวะนั้นแหละเอื้อมมือไปหยิบกางเกงอุ้ยตายแล้ว
สัมผัสโดนอะไรนุ่มจ๊ะโดนอะไรนิ่มจ๊ะ
แล้วงูมันที่ขดอยู่ในเป้ากางเกงก็ตกใจเหมือนกันไง
คือต่างคนต่างตกใจเอามือสะดุ้งออกมา
แล้วคุณป้ารีบออกจากห้องทันทีตั้งสติได้เลยให้พี่กู้ภัยมาช่วยจับ
ว่ากันว่าตัวนี้ถึงจะเล็กแต่ยาวเมตรหนึ่งนะคะคุณ
ไม่ใช่ย่อมนะจ๊ะพี่กู้ภัยจับได้แล้วด้วยความตัวมันเล็กใช่ไหม
กระสอบใหญ่ไปเอาใส่ขวดพลาสติกก็พอคุณชนะ

ก็ใหญ่เกินไปมันหลงเหลง

น้อยอย่างนี้เดี๋ยวให้เวลามันหน่อย เดี๋ยวมันก็โตใหญ่ได้

นี่แหละจับใส่กระบอกยัดลงไป

มันยังมีอากาศหายใจอยู่ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะ

ไม่ใช่เหรอคุณชนะ เออ เอาใช่ไหมมันอึดอัดบางทีหายใจไม่ออก
ใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนก็ไปใส่ในโหล

แล้วตามด้วยแผ่นยาดอง

แต่ก็คิดว่ามาให้โชคใช่ไหมล่ะ
เราบอกไปแล้วนะเลขห้องไหนไม่บอกอีกนะ